คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุการณ์อุกอาจครับ

เรื่องของเรื่องคือทำอาชีพเดียวกันนี่แหละฮะ
แล้วก็ทะเลาะกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะฮะ

ลูกของรอปภที่โดนชกต่อยคนหนึ่ง
อยู่คว้าปืนออกมายิงใส่เลย
เห็นไหมฮะผู้ก่อเหตุเป็นลูกของรอปภคนหนึ่งนะฮะ
ที่พ่อเขาถูกชกถูกตีเนี่ย
เอาปืนมายิงรอปภที่เป็นคนชกพ่อเขาจนร่วงแบบนี้เลย

กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ฮะ
ขณะที่เกิดเหตุและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่าพอ
ยิงกันเองฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาเจ็ดโมงครึ่งเมื่อเช้านี้
โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับภายในหมู่บ้านเมืองเอกตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตรุดตรวจสอบยังที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบกองเลือดบนพื้นถนน
โดยมีนายศักดิ์ชัยแย้มกลีบอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นรอปภบริษัทเอกชนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ชายโครงซ้าย
จำนวนหลายแผลรถกู้ชีพโรงพยาบาลปฐุมธานี

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันซะหน่อย
สอบถามนายเจริญอินทวัฒน์อายุ หกสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นรอปภเหมือนกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าต้นเหตุของเรื่องเนี่ยเริ่มมาจากเมื่อเช้าเนี่ย
ตัวของลุงเจริญรอปภลุงเจริญก็กับตัวของนายศักดิ์ชัย
ผู้ถูกยิงบาดเจ็บมีปัญหากันเรื่องการทำงาน
ตอนนั้นนายศักดิ์ชัยได้เข้ามาต่อยเขา
จากนั้นนายศักดิ์ชัยก็หยิบมีดทำท่าจะแทงเขา
ทีนี้ครับมีรอปภอีกคนนึงชื่อนายสมชาย
เห็นเหตุการณ์ก็จะวิ่งเข้ามาห้าม
พอห้ามเท่านั้นแหละปรากฏว่านายศักดิ์ชัยเปลี่ยนคู่คุณ
เปลี่ยนจากการมีเรื่องกับคุณลุงเจริญมามีเรื่องกับนี่กับนายสมชาย
ที่เข้ามาห้ามนะฮะมีการชกต่อยกันอยู่กลางถนน
ระหว่างนายศักดิ์ชัยกับนายสมชาย
ขณะที่กำลังชุลมุนแล้วครับลูกชายของนายสมชายนะ
ซึ่งก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันเห็นพ่อกำลังถูกทำร้าย
ซึ่งลูกชายของนายสมชายก็เป็นรอปภด้วยคุณ ค่ะ
พอเห็นพ่อถูกทำร้ายเท่านั้นแหละนำปืนมายิงขู่
บอกแบบนี้นะมายิงขู่แต่เกิดพลาดนะครับ
ถูกเข้าไปที่ตัวของนายศักดิ์ชัยรอปภที่มีเรื่องกับพ่อเขา
นายศักดิ์ชัยล้มอย่างที่เห็นในคลิปได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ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

แล้วก็ลุงเจริญเกือบโดนนายศักดิ์ชัยแทงเท่านั้นเอง
พอนายศักดิ์ชัยเปลี่ยนคู่ไปชกต่อยกับนายสมชาย
ปรากฏลูกชายนายสมชายเอาปืนมายิงเลยนะครับ
ส่วนนายสมชายช้างเผือกอายุห้าสิบสี่ปี
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อเช้าเขาเห็นนายศักดิ์ชัย
มีเรื่องกับลุงเจริญก็เข้าไปห้ามฮะ
แต่นายศักดิ์ชัยเนี่ยกลับหันมาต่อยเขาซะงั้นนะฮะเขาก็เลยโทรศัพท์ไปบอกเมียบอกลูกชายเออบอกเมียเฉยๆ โทรศัพท์ไปบอกเมียแต่ลูกชายเนี่ยคงจะได้ยินนะ ได้ยินผ่านสายโทรศัพท์บอกว่าพ่อถูกทำร้าย ค่ะ อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกหลบหนีไปไหนเหมือนกัน

แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็ต้องดูอันนี้เป็นหลักฐานอย่างดี
ได้กล้องวงจรปิดมาเมื่อสักครู่นี้เอง

ก็ต้องดูต่อนะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการชกต่อยกัน

กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้หรือเปล่า
และอย่างหนึ่งการตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็ต้องดูกล้องวงจรปิดอีกนะฮะ
ว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีไปในเส้นทางไหน
รวมถึงสอบปากคำพยานแวดล้อม
เพื่อตามจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ